เมื่อคืนนี้ค่ะงานสวดพระอภิษฐรรมนะคะศพของคุณเหมภูมิภดิตคืนแรก
ที่วัดรับประเขาสาราสิบสองค่ะก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องนะคะก็คือไม่ได้ให้สัมภาษณ์เลย
มีแต่น้องสาวคุณพ่อเนี่ยคือตัดไปเลยนะคะเพราะว่าอยู่ในอาการโศกเศร้ามากเลยค่ะ
ก็เพื่อนดารามากันมากมายเลยนะคะอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
แอนดูเนี่ยเพิ่งไปออกรายการกับคุณเฮมเลยนะคะ

มีทันธนากรอานัทลาพนิษฐ์เนี่ยค่ะกิฟออลลีก็มา
แมททิวดีนเอมี่กลิ่นปฐุมต้นหอมสกุลตลานะคะ
รวมไปถึงค่ะเขตธราเขตแล้วก็เชนนัทวัฒน์นะคะ
ที่ก็ได้เผยความรู้สึกมาส่งน้องนะคะ

ไปฟังสัมภาษณ์สักเล็กน้อยกันเลยค่ะ

คือแวบแรกคือมันต้องเป็นไม่ใช่เรื่องจริง

ผมอยากให้พี่เห็นว่าทุกคนรักพี่มากแค่ไหน
อยากเห็นว่าทุกคนรักพี่มากจริงครับ
วันนี้ทุกคนมาแบบมาเพราะรักพี่มา
ค่ะ อืมเมื่อวานก็คนไปเยอะมากมายเลย
จะถามว่าเมื่อวานพี่แจ๊คไปร่วมงานเนี่ยเจอแฟนพี่เห็นไหม
น้องเหนือไปนะคะแต่ว่าก็คือน้องก็จะนั่ง

ก็คือไม่ได้สัมภาษณ์ในเสื้อขาวอยู่ด้านหลังเนี่ยแหละค่ะนะคะ
ก็อยู่ในการเสียใจนะคะแล้วก็ถามจากอาตอมเมื่อสักครู่เนี่ย
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทนะคะของคุณเห็ม

ไปกู้ค้ำประกันเพื่อนสิบห้าล้าน
แต่พี่มดดำออกมาแก้ข่าวแล้วนะคะว่าไม่ใช่

ทำกันสามคนอาตอมแล้วก็พอยต์พอยที่เล่นช่องวันเนี่ยค่ะ
แล้วก็มีคุณเห็มนะคะ
อาตอมบอกว่าธุรกิจไปได้สวยมากเลยนะคะ
ทำไมแปรรูปส่งพม่าค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเรื่องที่ทางด้านเห็มไปค้ำประกันเพื่อนเป็นใครอะไรอย่างนั้นเนี่ย

ไม่ทราบว่าไปค้ำประกันใครหรือเปล่า
แต่ที่รู้แน่ก็คือเป็นเรื่องสุขภาพจิตนี่แหละค่ะ
ไปฟังสัมภาษณ์เพื่อนซีนะคะเพื่อนร่วมหุ้นของคุณเหมกันเลยดีกว่าค่ะ
มีข่าวออกมาเรื่องนี้ผมก็ทราบคร่าวอย่างเดียว
แต่ว่าก็ไม่เคยได้ถามน้องว่าลึกมันใครไปค้ำประกันใคร

ถ้าเป็นเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการเงินหรือว่าเรื่องหนี้สินอะไรอย่างนี้ผม
ผมไม่ทราบครับ โอเคครับ
โอเคครับไม่ ไม่เคยมีปัญหาครับไม่เคยมีปัญหากันครับ

พี่มดดำเนี่ยเป็นคนที่บอกไว้ในรายการรายการหนึ่งบอกว่า
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งในการเสียชีวิตกับเรื่องเงินสิบห้าล้าน

พูดค่ะคือตอนแรกมดดำก็ไม่สะดวกให้สัมภาษณ์แหละ
แต่ก็อยากให้มาเคลียร์นะคะคุณผู้ชมมดดำขอแก้ข่าวเลยนะคะ
ว่าไอ้สิบห้าล้านเป็นตัวเลขกลม
เขาพูดบอกว่าคุณผู้ชมถ้าสมมุติเนี่ยเราต้องไปค้ำประกันใคร

คือไม่ได้ว่าคุณเห็มติดหนี้สิบห้าล้านเนี่ยจะทำยังไง
เรามนุษย์เงินเดือนเนี่ยทำงานได้วันละหมื่นเป็นดารานะคะ
ก็คือมีปัญหาตรงนี้จริงนะคะ

คนตายไปแล้วอย่าไปถามถึงเรื่องนี้เลยล่ะค่ะ
ส่วนครอบครัวอย่างที่บอกนะคะอยู่ในสภาพที่แบบ

โดยเฉพาะคุณพ่อนอกจากโพสต์ไอจีโพสต์เฟซบุ๊คแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณพ่อทำหน้าที่โปรยเหรียญเชิญวิญญาณ

คอนโดของคุณเห็มที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะอยู่ใกล้กับวัดลาดประเขานะคะ
ก็เดินมาเลยค่ะลาดประเขาห้าสิบแปดเนี่ยค่ะ
ก็โปรยเหรียญตามทางแล้วก็มีเพื่อนนะคะ
ค่าใช้จ่ายค่ะถามจากเพื่อนแล้ว

พี่มดดำเนี่ยออกก้อนใหญ่เลยนะคะหลายคนไม่ทราบ
แล้วก็เพื่อนเนี่ยจะช่วยกันออกเงินกันนะคะ
รวมไปถึงอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อเช่นเดียวกันค่ะ
คุณริวจิตสัมผัสได้มาพูดนะคะได้โพสต์ค่ะ

เขาบอกว่าเป็นคนที่แบบต้องการสร้างอนาคตสร้างความฝัน
แต่ว่าตอนนี้มีญาติผู้ใหญ่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย
กำลังเป็นห่วงลูกหลานคนในบ้านอยู่
แล้วก็อยากจะมาเตือนว่าคือเนี่ยอย่าไปเพิกเฉยอย่าไปนิ่งนอนใจ
ในเรื่องของความคิดแล้วก็ในเรื่องของการที่มีอาการใจร้อน
อันนี้เป็นออกรายการมาพักใหญ่แล้วนะคะ
เป็นรายการเลขอดกรรมที่คุณเห็มไปออกรายการ
แล้วก็พี่ริวเนี่ยเขามีการทำนายทายทักเอาไว้ว่า
คนที่เกิดวันที่ยี่สิบแปดจะมีลักษณะนิสัยประมาณนี้
แล้วก็มีคนที่ล่วงลับไปแล้วในบ้านเนี่ยมีอาการเป็นห่วงอยู่
ซึ่งพอฟังแบบนี้หลายคนก็มาโยงว่าเอ๊ะอันนั้นเป็นสัญญาณเตือนเป็นในหรือเปล่านะคะ นะคะ